เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ไปพบศพลอยน้ำ

เพราะไม่มีเอกสารประจำตัว
ตำรวจประกาศตามหาญาติเพื่อมารับศพครับ

ตำรวจโรงพักบางคอแหลมได้รับแจ้ง

อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงสะพานกรุงเทพ
จึงจัดเรือตรวจการออกตรวจสอบ
พร้อมกับนำศพขึ้นมาที่ท่าเรือของโรงพัก

แล้วก็แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช

โดยเป็นศพชายอายุประมาณ สี่สิบ ปี
ผิวดำแดงไว้ผมรองทรง

เบื้องต้นก็ไม่พบบาดแผลตามร่างกาย

คาดว่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวัน
ตำรวจสืบสวนได้หาข่าว
ว่ามีใครแจ้งความคนหายหรือไม่
เบื้องต้นได้มอบให้กับมูลที่ป่อเต็กตึง

โรงพยาบาลสิริราชต่อไปนะครับ